เรื่องนี้ของดิฉันค่ะขอฉีกแนวจากคุณน้ำแข็งไปเลยนะคะ
ไปดูวัตถุที่ลอยอยู่บนท้องฟ้ากัน เออลองนึกซิว่าอะไร อะไรอะ
มันจะลอยได้ทั้งกลางวันกลางคืนพอกลางคืนมันมีไฟวาบวาบ

ดาวหรือเปล่า ปุ๊กดูนี่มันดาวหรือมันอะไร
อันเดียวกันเลยอันเดียวก็เมื่อกี้ เอ๊ะจะเป็นดาวหรือเปล่า
เอ๊ะพอกลางวันทำไมมันก็ยังอยู่ โอ้นั่นสิ ดำดำนะสี
นี่ลอยอยู่แบบนี้เอาแล้วกลางคืนมันก็ไม่หายไปเหรอคะ
คะนี่คือคำถามสงสัยของชาวบ้านตำบลวังใหญ่
อำเภอท่าตะโกที่จังหวัดนครสวรรค์
เขาถ่ายภาพไว้ได้มีวัตถุลอยอยู่เหนือท้องฟ้า
อย่างที่บอกเห็นทั้งกลางวันกลางคืนค่ะกลางวันเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นลักษณะเอ๊ะมันอยู่ในระดับเหมือนเครื่องบินบินอยู่อะค่ะ

กลางคืนมีแสงไฟวูบวาบขึ้นมา
มีชาวบ้านคนนึงบอกว่าจริงเนี่ย
วัตถุสิ่งนี้เห็นครั้งแรกตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมามัน
เห็นในคลิปโซเชียลเลยกลางคืนก็เห็นยังอยู่ที่เดิมแต่มันมีแสงไฟออกมาโอ้ยยังไม่รู้เลยนะตอนนี้สรุปมันคืออะไรค่ะ เป็นสีดำๆ เห็นเป็น เป็นสีดำๆ ก็เอ๊ะมันอะไร
พอพอดึกไปอีกมันเป็นแสง ก็เลยว่าไม่รู้อะไร
เป็นรูปแสงไฟครับมันก็จะพุ่งขึ้น
พุ่งขึ้นแล้วก็มันก็ต่ำลงอะไรประมาณนั้น
เชื่อว่าจะเป็นพวกอะไรล่ะพวกพวกอะไรพวกดานจานดาวเทียมอะไรประมาณเนี้ย

ว่าวของบ้านหลังนึงเคยเห็นเขาชอบออกมาเล่นว่าว
ปรากฏเจ้าของว่าวคนที่ถูกกล่าวถึงออกมายืนยันเอง
คุณสมพงษ์ภูสาบอกผมชอบเล่นว่าวจริง
แต่มันไม่ใช่ของผมแล้วผมเองไม่เคยเล่นว่าวตอนกลางคืนนะคุณนักข่าว
อย่างต่อให้เขาไปเล่นว่าวกลางคืนมันจะมีแสงวูบแบบนั้นเหรอ
ก็นั่นแหละสิแล้วว่าวผมมันไม่ได้ติดไฟ
และที่สำคัญมันลอยสูงสักขนาดนั้นว่าวมันจะไปถึงได้ยังไง
คุณถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ดิฉันว่านึกถึงสองคน
ไม่หมอปลาก็อาจารย์ออสเอาไงดี

ฉันอยากรู้ในแง่วิทยาศาสตร์ก่อนดิฉันไปอาจารย์ออสก่อนดีกว่า
ได้ค่ะงั้นไปที่อาจารย์ออสเลยค่ะอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์นะคะ
อาจารย์บอกแบบนี้ว่าเรื่องนี้มองได้หลายมุม
มันคือวัตถุที่ลอยอยู่บนอากาศ
ไม่สามารถระบุได้ว่ามันคืออะไร
สันนิษฐานการถ่ายคลิปนี้อาจจะมีการเร่งสปีดให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วหรือไม่
อืม และเป็นไปได้ว่าช่วงกลางวันเป็นวัตถุที่ลอยอยู่บนฟ้าอาจจะติดลมบน
เช่นถุงพลาสติกสีดำโคมลอยอาจจะติดอยู่ตามต้นไม้หรือไม่
ซึ่งเราเห็นในระยะไกลเราระบุแน่ชัดไม่ได้
ส่วนกลางคืนอาจจะเป็นโดรนหรืออุปกรณ์พยากรอากาศ
ที่มีไฟติดไปด้วยเอออาจารย์บอกอาจจะเป็นเครื่องบินดวงดาว
ก็อาจเป็นไปได้แต่ยืนยันไม่ใช่ผีแน่นอน
คือปรากฏการณ์ทางอากาศที่ยังระบุไม่ได้

ก็คือยังระบุไม่ได้แต่เอาเป็นว่ามันไม่ใช่ผีแน่นอนนะคะ

เห็นนี้เขาบอกว่าจะให้หมอปลาไปพิสูจน์ด้วย

ใช่เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะคุณผู้ชม
ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งศัยศาสตร์เลยนะ